ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนยังไม่มีคู่จะได้พบคนที่ใช่
พัฒนาสัมพันธ์กันช้าจนเป็นคู่รักคนมีครอบครัว
คู่จะเข้ามามีบทบาทเรื่องทรัพย์สินเงินทองในกระเป๋า สุขภาพ
ถ้าเจ็บป่วยจะมีอาการอักเสบรุนแรงระวังอุบัติเหตุจากโลหะของมีคม
เดือดร้อนจากนักเลงหัวไม้มิจฉาชีพคนใกล้ตัวจะเจ็บไข้
จะได้ข่าวร้ายไม่เป็นมงคล การเงินจะได้ลาภผลจากตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ
เช่นเงินใต้โต๊ะมีรายจ่ายมากฟุ่มเฟือย
ระวังอย่าให้ใครยืมเงินกู้เงินหรือค้ำประกันใครเป็นอันขาด
การงานจะมีการเจรจาต่อรองตกลงทำสัญญาเป็นนายหน้าตัวแทน
จัดการทรัพย์สินขอให้รอบครอบเป็นพิเศษ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที